คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นลูกแท้เมาคลั่ง

ตอนนี้พ่ออาการสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านชาวช่องที่เขารู้
เขาก็บอกว่าอยากให้ประหารชีวิตลูกเลย
ทำแบบนี้กับพ่อผู้บังเกิดกล้าวได้ยังไงนะคะ
จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดกลางวันแสกนะ

แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อของเขายังบาดเจ็บสาหัส

เพราะว่าถูกเผาทั้งเป็นนะครับและคนก่อเหตุ
คือลูกแท้ที่เขาบอกว่าทั้งเมายาบ้า

ใช่ค่ะโดยคุณพ่อนอนหลับอยู่ที่หน้าบ้านญาติ
อยู่ที่ตำบลศรีวิชัยอำเภอลีจังหวัดลำพูน
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลีเลยนะคะ
อาการสาหัสโดยตำรวจก็ได้ควบคุมตัวลูกชาย
มาดำเนินคดีแล้วก็สอบปากคำค่ะ
แต่ว่าลูกชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ใช้น้ำมันราดและจุดไฟเผาพ่อ
ก็ยังให้การวกวนไปมาแล้วก็ปฏิเสธนะ
ว่าไม่ได้เป็นคนลงมือเผาพ่ออ้างแบบนี้
วันนั้นผมจะเข้าไปช่วยเหลือพ่อตอนถูกไฟไหม้
แล้วผมก็ได้รับบาดเจ็บที่มือที่เท้าเหมือนกัน

เพราะว่าโอ้โหตอนที่สอบปากคำเนี่ย
อาการเมายังหนักอยู่เลยนะครับ
แล้วก็จากการสอบสวนก็ทราบว่าชายคนนี้ติดยาเสพติด
แล้วก็ดื่มสุราอย่างหนักก่อนที่จะเกิดเหตุ

ผนวกกับการดื่มสุราเข้าไปด้วยจึงเกิดอาการหลอนนะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านกับผู้ใหญ่บ้าน
ก็พาผู้สื่อข่าวนะคะไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

ที่พ่อเนี่ยถูกลูกเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา
ตอนไปเห็นนะคุณผู้ชมยังมีพวกคราบเขม่าต่าง
ยังมีรอยไฟไหม้อยู่ที่บริเวณย่า

เจอขวดน้ำมันที่คิดว่าใช้ในการก่อเหตุ

เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะวันเกิดเหตุเนี่ย
ทางตัวคุณพ่อเนี่ยนะขอมานอนที่หน้าบ้าน

แต่ว่าไม่นานได้ยินเสียงร้องเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือค่ะ

ก็เห็นว่าคนเป็นพ่อถูกไฟไหม้ทั่วร่างกายเลย

แล้วก็ฉีดดับไฟที่มันกำลังไหม้ตัวของผู้เป็นพ่อ
แล้วก็ส่งคนให้ไปแจ้งให้คนมาช่วยนะคะ
ทีนี้เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน
เพื่อนบ้านคนนี้คือนางจำแรงกันทียะ

เห็นลูกชายของคนเจ็บเนี่ยนะ

เดี๋ยวไปฟังเพื่อนบ้านเล่ากันหน่อยค่ะว่าลูกชายเนี่ยเขาตะโกนยังไงบ้าง บอกเกินชั่วโมงนี่ก็มีเรื่องเลยอะ อ๋อแกเบิ้ลรถกันเหรอ เบิ้ลรถเบิ้ลรถแกแดงแกป้อแกด้วยนะ เออไปนี่ ไปนี่ก็อ้อมไปอ้อมไปหน้าบ้านนั่นไปตื้อปี้ไปสองรอบ
นี่เห็นไหมก่อนเกิดเหตุชั่วโมงนึง
เครื่องแล้วก็ตะโกนจะฆ่าจะฆ่าแบบนี้ค่ะ
แต่จะฆ่าใครไม่รู้นะแต่คงอยู่ในอาการหลอนนะฮะ
ส่วนคุณป้าคนนี้เนี่ยนะคะคือคุณป้าบัวนาคอินไหล
ก็เป็นเพื่อนบ้านอีกคนนึงเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังเหมือนกัน
บอกว่าโอ๊ยที่ผ่านมาเนี่ยนะลูกชายของคนนี้เนี่ยเขาสร้างแต่ปัญหา
ก่อนหน้านี้เคยติดคุกโดนคดีลักทรัพย์มาเจ็ดเดือนนะคะ
แล้วพอติดคุกไปเสร็จเรียบร้อยพ้นโทษออกมา
ก็ดื่มสุราเมาไประรานคนอื่น
แล้วคุณป้าบัวนาคเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหอยากให้ประหารชีวิตเลยอะ
คนแบบนี้มีที่ไหนลงมือเผาผู้เป็นพ่อแท้
ทั้งเป็นแบบนี้มันโหดเกินไปนะคะ
ครับ ปุดโทประตูฮับหมดอะแต่ก่อนตั้งนอกตั้งในหมดอะมันขู่มันนี่นี่ เอ๊ะ มันเย่ปอมันเจอแล้วเนี่ยแบบก็บักกึดว่ามันจะค่ายมันบักกึดว่ามันจะอีอะคือมันมันเยะได้อะ
ขณะที่ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเองนะครับ
เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุลูกบ้านรีบเข้ามาแจ้ง
บอกว่ามีผู้ชายถูกเผาอยู่
ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรีบเดินไปดูที่บ้านของตัวลูกชายนะครับ
พอไปเห็นเห็นอะไรรู้ไหมคุณ
เห็นลูกชายของผู้ที่ถูกเผากำลังล้างมือล้างไม้อยู่
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยถามไปตรงว่า
นี่ไปก่อเหตุเผาพ่อตัวเองมาใช่ไหม
แต่ลูกชายนั้นตอบอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุสร้างแต่ปัญหา
แม่ก็ตรอมใจก่อนหน้านี้
ตัวคนก่อเหตุก็ติดคุกติดตาราง
คดีรักทรัพย์มาเจ็ดเดือนหลังพ้นโทษ

แล้วก็คาดว่าการที่พ่อมานอนหน้าบ้านญาติ

ไม่อยากจะทะเลาะกับลูกก็เลยหนีมานอนหน้าบ้านญาติ
แต่ปรากฏว่าถูกลูกตามเอาน้ำมันมาราด

ตอนนี้ผู้เป็นพ่อก็ยังพักรักษาตัว

ส่วนเรื่องคดีความตำรวจก็แจ้งข้อหากับลูกชาย
ในข้อหาพยายามฆ่าบุพการีค่ะ ครับ